เขาบอกว่าตัวตึงมันมีหลายพื้นที่เลย
แต่คราวนี้เป็นตัวตึงเชียงใหม่คุณป้าคนนึงค่ะ

แล้วก็โบกรถถ้าเกิดว่าเป็นนุ่มหล่อหน้าตาดีจะขอตังค์
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่ชอบมีการถุยน้ำลายใส่
แล้วเนี่ยมีคนในรถที่เขาถูกคุณป้าโบกเนี่ย
เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะว่าเขาเป็นยังไง
วิชากังฟูจากวัดเส้าหลินเมืองเฮอหนาน
นี่หนุ่มคลินิกเสริมความงามในตัวเมืองเชียงใหม่เขาถ่ายคลิปนี้ไว้นะ
เห็นคุณป้าน่ะพยายามยืนโบกรถข้างถนนใครไม่จอดป้ามีการเหมือนกับจะยกเท้าเตะอะ
แล้วมันมีคลิปที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินมา

นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ให้ตังค์ร้อยหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าป้าชอบยืนโบกรถกลางถนน

ป้าจะขอโบกแล้วก็ซ้อนท้ายไปกับเขาด้วย นั่น
แล้วเนี่ยค่ะเราไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปนะ
คุณศิลวัตรพรมมาค่ะ

อันนี้เมื่อกี้ที่เป็นคลิปฝรั่ง ขอเงิน เนี่ยนะคะแก คำถามมันดี

ป้าคนนี้นิสัยแกแปลกนะ
บางทีแบบถมน้ำลายใส่คนที่เดินผ่านไปผ่านมา
แล้วอยากให้หน่วยงานเอาป้าไปรักษา
หรือว่าญาติพี่น้องป้าถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย

ไม่อยากให้ปล่อยมาได้รับความเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ

คือจริงนักข่าวของเราไปดูตามที่
ที่หนองป่าครั่งที่เชียงใหม่

ป้าไปเตะข้าวของในร้านสะดวกซื้อใช่ไหม

แล้วมีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรไหม
พนักงานเขาบอกว่าข้าวของมันเสียหายไม่เยอะ

ทีนี้พอมีคลิปแบบนี้ออกมา

เพราะเนี่ยจังหวะที่แบบยกขาเตะแบบนี้
ไปถามตำรวจสพแม่ปิงค่ะ

ตำรวจบอกนะว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ
ตำรวจก็เลยไม่รู้ว่าจะไปดำเนินคดียังไง